โดยมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และทักษะในการเอาชีวิตรอดนะครับหลังจากติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินเดีย
ที่สหรัฐอารับเอมิเรตในปีหน้า